คุณผู้ชมครับนอกจากเรื่องโควิดสิบเก้าที่ทำให้ประชาชนเนี่ย
มีผลกระทบกับเรื่องของปากท้องไม่พอกินพออยู่
แต่มันยังมีคนที่เขาแบบอาศัยช่วงนี้เป็นมิจฉาชีพ
เอาไข่ไก่ไปเร่ขายตามบ้านก็เป็นรถเล่นะ

ขายถูกมากแผงหนึ่งหกสิบบาท
โอ้โห มันก็ถูกกว่าตามท้องตลาดไง
ตลาดแผงหนึ่งก็เก้าสิบร้อยร้อยกว่าบาทก็ว่ากันไป
ชาวบ้านก็แห่กันไปซื้อมาคนละแผงสองแผง
กะว่ากลับไปบ้านจะไปทอดไข่กินตอกไข่ออกมา เป็นอะไรคะ?
ไข่ปลอม มันเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นแป้งอะ
แล้วก็ฉีดไข่เข้าไปเอาไปดูเขาอธิบายไข่จริงกับไข่ปลอมให้ดู

นี่ไข่ปลอมนะครับ ทั้งแผงเลยนะครับที่ซื้อนะครับ นี่คือไข่ปลอมนะครับ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นไข่ปลอมนะครับแต่ตรงนี้จะเป็นไข่จริงครับผม
ไข่ที่บ้านครับผม นี่นะครับ ให้ดูนะครับ
นี่ฮะมันก็แตกต่างกันนะอันนี้ชาวบ้านที่อำเภอสูงเนินนะฮะ
จังหวัดนครราชศรีมาเห็นไหมไข่ปลอมมันตะปุ่มตะป่ำมันไม่เรียบเนียน

แบบว่าผ่านอะไรสักอย่างมาก่อนนะเนอะ มันมันสังเกตเห็นง่ายแบบนี้แหละฮะ
แต่ว่าตอนซื้อเขาไม่ได้ทันสังเกตไงก็ซื้อมาแล้ว เปรียบเทียบกัน อ๋อ ก็มันอยู่ใน แผงอะ
เออไข่มันแบบเปลือกไม่เรียบแล้วไข่ขาวมันมัน เออ สีใช่ไหม
มันเป็นข้นมาเหมือนแป้งอะฮะแล้วพอต่อไข่มามันก็ไม่มีกลิ่นคาวเหมือนเหมือนกลิ่นไข่ไก่
อันนี้ของจริงเห็นไหมมันก็เรียบอะไรแบบนี้อาจจะมีเป็นสีลอยบ้างตามธรรมชาติของมัน
ผู้ชายในคลิปเนี่ยคุณสมบัติเขาบอกว่าเมื่อช่วงเช้าของ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนี่ยไปตลาดสด
ค่ะ สีไข่ต่างกันเห็นเห็นเลย เนาะ อันนี้ชัดเจนเห็นไหมมันชัดเจนเลยเออ เขาไปซื้อมาจากตลาดสดอำเภอสูงเนิน
มีรถหกล้อคันหนึ่งเปิดท้ายขายไข่ก็พูดออกไหมเนี่ยนะฮะไข่ถูกไข่ถูก
ขายขายอยู่ที่บริเวณข้างน้ำผู้ของตลาดสดอำเภอสูงเนินแผงหนึ่งหกสิบบาท มันก็ถูกกว่าตามท้องตลาด
เขาก็ซื้อมาสามแผงคุณผู้ชมด้วยความที่มันถูกนะฮะแล้วก็อยากจะเอาเก็บไว้กินช่วงโควิดด้วย
แล้วก็มีเพื่อนบ้านฝากซื้ออีกห้าแผงรวมเป็นแปดแผงครับกลับไปถึงบ้านจะเอาไข่ไปทอดให้ลูกกิน
โอ้โหพอตอกไข่มามันก็มันไม่ใช่อะมันเป็นของปลอมอะครับลักษณะมันคล้ายแป้งทำอาหารนะแล้ว
ก็ลองเอาไข่ที่ซื้อตามร้านชำแถวบ้านไปเปรียบเทียบดู

ไข่ปลอมมันเหมือนเป็นวุ้นมันไม่กลิ่นไม่มีกลิ่นคาวเหมือนไข่เนี่ยฮะ
เพิ่งลองไปซื้อดูเห็นว่ามันถูกดีก็เลยลองไปซื้อดู

เขาจะใส่เป็นถุงแบบนี้มาเลยนะครับ
ใส่ถุงมาแล้วเขาก็มัดปากไว้เรียบร้อยแล้ว พอเราซื้อมาเขาก็หยิบให้เราเลยครับ เดี๋ยวเขาจะให้ทางสาธารณสุขนะของอำเภอสูงเนิน
ไปเอาไข่ไปตรวจสอบแต่จริงๆ แล้วอยากจะให้ย้อนกลับไปดักจับ คนขายมากกว่า เออ จำได้ ไหม เออ ไปแจ้งเบาะแสกันหน่อยว่าเขาเอาไข่ปลอมมาจากไหนแล้วคนเสียหายมันต้องมากมายกว่านี้ใช่ไหม เออ ครับอืม ค่ะ ใช่ มีใครจำได้ไหม ทะเบียน รถอะ เออหรือไปดูตามกล้องวงจรปิดมันน่าจะมีนะใช่อันนี้ฉ้อโกงนะเนี่ยขาย ของปลอมให้ประชาชนนะ คะอะสคบมาตรวจสอบด้วยนะ